คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มันมีเรื่องราวที่สังคมก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะฮะ
เรื่องที่น้องพลอยนะครับเป็นหญิงสาวคนหนึ่งเธอโพสต์เกี่ยวกับการพูดคุยกับหัวหน้างานที่ทำงานอยู่นะครับ
ทำงานอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่โคราชนะครับแต่บ้านเนี่ยอยู่บุรีรัมย์นะ
คุณแม่เนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่ฮะเธอก็โพสต์ภาพนี้ในเฟซบุ๊คของเธอ
บอกสุดท้ายเนี่ยขอลางานกับพี่กบหัวหน้างานของเธอ ลาไม่ได้
ความจริงลาไปแล้วแล้วขอลาต่อเพราะว่าแม่เนี่ยไม่ไหวแล้วนะน่าจะไม่ไหวแล้ว
น่าจะไม่พ้นวันนี้พรุ่งนี้ค่ะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่นะครับ
แต่พี่กบบอกลาออกลางานไม่ได้ ต้องกลับมาทำงานเธอก็โพสต์ภาพคุณแม่ที่โรงพยาบาล
เห็นไหมฮะสุดท้ายเธอต้องนั่งรถกลับมาเพื่อจะมาทำงาน
แล้วก็ลำลาแม่ในวาระสุดท้ายเนี่ยผ่านวีดีโอคอร์ ใช่ค่ะ
แล้วแม่ก็เสียจริงนะฮะ ก็ส่งข้อความไปบอกพี่กบ
พี่กบก็เหมือนกับไม่เชื่อนะ แล้วก็บอกเออให้ ลาออกไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเธอก็โพสต์เอาไว้แล้วก็โพสต์คลิปต่างเพื่อจะยืนยันว่า
มันเป็นเหตุการณ์จริงคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะฮะ
สำหรับหัวหน้างานของทางน้องพลอยก็คือพี่กบนะฮะ
คนก็ตามเจอแล้วล่ะทำงานที่ไหนอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ
ทางที่ทำงานนะครับก็คือทางรีสอร์ทเนี่ยก็ออกมา
บอกว่าน้องพลอยนี่ไม่ต้องออกไปจัดการงานศพของคุณแม่ให้เรียบร้อย
แล้วกลับมาทำงานเหมือนเดิม แล้วก็ย้ายกบไปนะไปอยู่ฝ่ายอื่นนะฮะ
ล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับหลังจากที่สังคมก็พยายามที่จะ
อยากจะให้คุณกบเนี่ยออกมาชี้แจงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นหรือเปล่าหรือเพราะอะไรถึงตัดสินใจในวันนั้นที่
ไม่ให้พลอยเขาลาต่อ ไม่ให้อยู่ดูใจคุณแม่ในวาระสุดท้าย
ใช้ชื่อนามสกุลจริงของคุณกบที่เป็นอดีตหัวหน้างานของพลอย
โพสต์ข้อความเอาไว้บอกกบขอโทษในความรู้เท่าไม่ถึงการ
ขอให้ทุกคนให้อภัยด้วยนะคะ อ่าแล้วมีมีรูปด้วยนะเห็นไหม ค่ะ
แล้วก็บางโพสต์ก็เป็นคำถาม
นะฮะถามคำถามต่อนะฮะบอกเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
ทำไมมันแย่ขนาดนี้มีอีโมจิด้วยนะครับ
อ่าโพสต์รูปถ่ายพร้อมกับข้อความอ่า
เรื่องนี้กบจะออกมาชี้แจงในมุมมองของกบให้ทุกคนได้รู้ค่ะ
โอเคนะจ๊ะอ่านี่เห็นไหม คนก็เอ๊ะ
ใช่ตัวจริงหรือเปล่า เออหรือออกมาชี้แจงก็ดีใช่ไหม
จะได้รู้ว่าเออตกลงมันเป็นยังไงนะครับมีอีกเฟซบุ๊กหนึ่งนะฮะ
อ่าคนละเฟสนะฮะใช้รูปแล้วก็ชื่อของกบเหมือนกันนะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ขอโทษไม่ใช่บอกจะออกมาชี้แจงแล้วนะ
บอก ไม่ต้องแอดมาทักมาด่าคนตายไปแล้วมันเกิดแล้วจะให้ทำยังไง
พวกปากดีนักเลงคีย์บอร์ดระวังตัว จะให้ทนายฟ้องให้หมดอืม
อีกเฟสหนึ่งนะฮะ โพสต์เหมือนกันบอกไม่ต้องแอดมานะคะ
เฟสนี้ใช้สำหรับทำงานเท่านั้นค่ะอะไรผ่านมาแล้วก็ให้มันจบไปเถอะค่ะ
ปล่อยวางบ้างก็ได้เออนี่ มันหลายหลายหลายเฟสจังเลย
หลายหลายเฟซบุ๊กอะค่ะ สุดท้ายเนี่ยพอตรวจสอบกันจริงจริงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่คุณกบตัวจริงนะฮะเป็นเฟซบุ๊กอวตารปลอมขึ้นมานะครับ
อ่าไม่รู้ว่าต้องการสร้างความเข้าใจผิดหรือมาเกาะกระแส
หรือเล่นกับกระแสอะไรยังไง ภาษาหลายอย่างก็ เห็นไหม มาสะกดไม่ถูกต้อง
เพราะความจริงเขาอาจจะต้องสะกดถูกมากกว่านี้หรือเปล่าใช่ไหม
ม อ่านี่นะฮะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแฮชแท็กพี่กบนะฮะ
ติดเทรนด์ X หรือว่า Twitter นะฮะ แซงหน้าประเด็นการเมืองอะ ค่ะ
แซงหน้าประเด็นการเมืองแซงหน้าคุณหมอชนละนานเลย ลาออกกี่โมง อันนี้
อันนี้เขาลาออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทั้งคู่เลยหรือไงหรือไง
ก็มีคนไปแสดงความเห็นกันเยอะนะครับบางคนก็ไปชี้เป้าเรียกทัวร์ให้ไปจอดหน้าบ้านคุณกบอะไรก็มีนะฮะ
แต่ต้องระวังกันให้ดีนะครับต้องโอ้โหเดี๋ยวไปผิดเป้าขึ้นมาถูกฟ้องขึ้นมายุ่งเหมือนกันนะ
แล้วทางบริษัททางรีสอร์ทเองเขาก็ออกมาว่าออกมาชี้แจงแล้วว่าเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ต้นสังกัดของคุณกบแล้วก็คุณพลอยเนี่ยออกหนังสือชี้แจงแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างคุณกบกับคุณพลอย
มันไม่ใช่นโยบายของบริษัทว่าถ้าเป็นแบบนี้ห้ามลาถ้าเป็นแบบนั้นไม่ให้ลาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
แล้วก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบการทำงานของคุณกบด้วยสั่งพักงานคุณกบนะฮะย้ายไปอยู่ส่วนอื่นด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ ก็ มีการตีความว่าคุณกบหรืออาจจะถูกให้ออกจากงานไปแล้วก็ได้
โดยไม่รับค่าชดเชยอะไรนะครับเพราะว่าถือว่าทำผิดระเบียบของที่ทำงานอยู่หลายข้อด้วยกันนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมานะครับทุกผู้ชมครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณกบเธอจะเอาแบบไหนยังไง
หรือว่าไปทำงานอยู่ส่วนไหนแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับ
แต่สื่อโซเชียลมีเดียมีพลังเยอะมากเลยนะคะ

โอ้โหเพราะว่านี่เป็นโรงแรมดังมีสาขาคือทั่วโลกระดับโลกอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาโหดังอะใช่ไหมแต่เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ไปร่วมงานศพของคุณแม่คุณพลอยนะ
คุณพลอยเองก็บอกว่าความจริงแล้วเธอก็ไม่ได้ว่าโอ้โหอยากจะให้เรื่องราวมันขนาดนี้เพียงแต่ว่า
ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ไหวจริง มันไม่ไหวจริงๆนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องไปไปดูกันดีนะฮะบางทีเนี่ยอย่างผู้บางคนเนี่ยเข้าไป รีวิวแล้วไปกดลดดาวเขา
แล้วความจริงบางคนไม่ได้ไปใช้บริการไม่ใช่ลูกค้าจริง เพราะเขาปิดคอมเมนต์
เขาไม่ให้คอมเมนต์ในเพจของของรีสอร์ทของเขาไงค่ะก็เลยไปเหมือนกับไปที่อื่น
แล้วก็ไปกดรีวิวไปลดดาวเขาอะไรอย่างเงี้ย มีโทรไปที่พนักงานของโรงแรม
คนอื่นรับสายก็ด่าเลยอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ เห็นไหมระวังนะไม่ได้ไม่ได้ไปใช้บริการจริง
ไม่ได้ไป เจอเหตุการณ์จริงแล้วไปกดลดดาวไป คอมเมนต์อะไรเขาเนี่ย
เขาเตือนว่าอาจจะถูกฟ้องกลับได้นะฮะทุกผู้ชมครับคุณพลอยนะฮะ
ก็ ออกมาบอกนะฮะบอกว่าเคยแจ้งกับพี่กบไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า
คุณแม่เนี่ยป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ คงจะต้องกลับไปเยี่ยมแม่ที่บ้านเนี่ยเป็นระยะ ค่ะ
บ้านอยู่บุรีรำนะครับแต่ว่าที่ทำงานอยู่ที่นครราชศรีมานะครับ
ซึ่งก็จะแจ้งอาการของแม่ให้พี่กบที่เป็นหัวหน้างานทราบตลอด
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ย เธอก็แจ้งแต่เธอไม่สามารถหาคนมาทำงานแทนได้
มันเป็นเหตุสุดวิสัย ต้องไปไปหาแม่กระทันหันเป็นช่วงสุดท้ายของแม่
แต่ พี่กบไม่เห็นใจเลย แล้วไม่ช่วยหาทางแก้ให้ด้วยนะ อ่า ค่ะ
อย่างเช่นแบบไม่เป็นไรไม่มีคนแทนเดี๋ยวพี่ทำแบบนั้นเดี๋ยวพี่ทำแบบนี้
สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นฮะ
ก็คือไม่ใช่ไม่เคยบอกไม่ใช่ไม่เคยขอ ก็คือบอกขอ
แต่เหมือนแบบเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบมันเหมือนไปคล่อมวันหยุดของอีกคน
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหมือนหาคนมาสแตนบายหรือหาคนมาทำแทน
ซึ่งณโมเมนต์นั้นเราหาคนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันฉุกเฉิน
มันต้องไปเดี๋ยวนั้นถ้าเขาใจดีกับหนูอีกสักวันสองวันอะไรอย่างนี้ถูกไหม
อ่าเพราะว่าพลอยมาถึงเขาใหญ่ก็ประมาณแบบบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว
แต่แม่เสียตอนหกโมงมันเป็นแค่แบบแค่อีกนิดเดียวเอง
ก็อยากให้พี่ใจดีกว่านี้ค่ะ
เห็นใจลูกน้องมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเหตุแบบนี้ค่ะ

อยากให้พี่แบบเข้าใจเพราะว่าทุกคนนี้แม่แค่คนเดียว
คือประโยคที่น้องพลอยพูดนะคะบอกว่า
ถ้าพี่ใจดีกับหนูมากกว่านี้สักแค่วันสองวัน

คือก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นอะไรยังไง
แต่ว่าคุณพลอยเนี่ยยืนยันว่าบอกกับพี่กบหัวหน้างาน

แล้วก็กลับไปเยี่ยมแม่ที่บ้านที่บุรีรำเนี่ย

ช่วงเกิดเหตุเนี่ยคุณพลอยเธอไล่ไทม์ไลน์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยเฉพาะจากเฟซบุ๊คของเธอด้วยนะฮะ
สิงหาคมที่ผ่านมาวันจันทร์วันนั้นวันหยุดชดเชยวันแม่

วันนั้นเนี่ยเธอโพสต์รูปตัวรถไฟ
นั่งกลับจากนครราชศรีมาที่ทำงานนะฮะ
เพื่อจะกลับไปบ้านไปหาแม่ที่บุรีรำ
จากนั้น สิบหกนาฬิกานะครับ
ตอนเย็นเนี่ยเธอก็ไปถึง
แล้วก็โพสต์รูปแม่ นอนรักษาตัวอยู่บนเตียงนะฮะ
เธอก็ป้อนแก้วมังกรให้กับคุณแม่
หยอกล้อให้แม่ตื่นมากินบ้าง
หลังจากแม่เนี่ยนอนมาเกือบทั้งวันค่ะนี่นะฮะ
เช้าวันรุ่งขึ้นสิบห้าสิงหาคม
เธอโพสต์รูปข้อความสั้น
บอกนอนเฝ้าแม่ก็เหมือนกับอัปเดต
อาการของแม่ที่มาเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ต่อมานะครับวันอีกวันหนึ่งสิบหกสิงหาคม

วันนี้เธออยู่ที่รีสอร์ทแล้ว
โคราชกลับมาทำงาน
แล้วโพสต์คลิปวีดีโอ
ขณะเจ้าหน้าที่ถอดสายออกซิเจนของแม่

ที่เธอบอกว่าถ้าพี่กบให้เธอลาอีกวันหนึ่งไง
ถ้าใจดีกับหนูอีกแค่วันสองวันเนี่ย

หาคนแทนเวรไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่

เนี่ยค่ะ ต้องวิดีโอคอล

แหม่มันเป็นช่วงเวลาที่มัน

สุดท้ายเธอก็เลยส่งรูปมาให้พี่กบดูว่า
คุณแม่หนูก็เสียแล้ว

แจ้งกับพี่กบเอาไว้ซึ่งจนถึงขณะนี้

ทางฝ่ายของแรงงานทางฝ่ายของรีสอร์ท
ก็ออกมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับ
ทางจังหวัดบุรีรำเอง

ครอบครัวของคุณพลอยด้วยนะฮะ